วันนี้ข่าวใหญ่คือข่าวที่เรากำลังเฝ้าติดตามกันอยู่นะครับเกี่ยวกับชีวิตของช้างป่าสองตัว
ค่ะ นะที่ติดอยู่ที่น้ำตกเหวนรกกลางป่าเขาใหญ่ อืม
มีอีกหกตัวตายไปแล้ว เรื่องนี้โอ้โหพอใครเห็นภาพข่าว ใช่ค่ะ
เห็นข่าวแล้วต้องบอกว่าเราเป็นห่วงจริงจริง ตอนนี้นักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
เดี๋ยวเราไปตามความคืบหน้าความพยายามในการช่วยเหลือช้างป่าสองตัว
ที่ยังไม่ตายแล้วก็ติดอยู่ที่หน้าผาครับส่วนช้างป่าที่ตายแล้วตกเหวลงมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะกู้ซากออกมาอย่างไรเราต้องตามตอนนี้เจ้าหน้าที่บางส่วน
ยังคงอยู่ในพื้นที่กันอยู่เยอะเลย ใช่แล้วครับท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามานะครับ
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ส่งกำลังใจไปถึงช้างอีกสองตัว นะคะ
ที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสภาพที่อิดโรยมาก
แล้วก็ยังไม่รู้จะช่วยเหลือได้ยังไงนะแล้วก็หนึ่งคือมันก็หิวครับ
สองจะทำให้มันตกใจก็ไม่ได้เดี๋ยวยิ่งเดินแล้วก็ยิ่งร่วงตกลงไป
อันนี้น่าเป็นห่วงส่งข้อความมาผ่านทางไลน์ของไทยรัฐค่ะ
ดูเราได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ค และทาง ยูทูบ ด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย
ท่านที่เคยไปเที่ยวนะฮะเชื่อว่าต้องได้ไปชมความสวยงามตามธรรมชาติของน้ำตกเหวนรก
ค่ะ ค่ะ เป็นน้ำตกที่สูงเหลือเกิน แล้วก็สวยมากด้วย
ยิ่งถ้าหน้าฝนน้ำเยอะแล้วก็น้ำจะตกลงมาเยอะสวยเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย
ยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วก็เคยมีเหตุการณ์ที่ช้างป่าเนี่ยนะ
เป็นฝูงช้างแม่ลูกแปดตัวค่ะกำลังจะเดินผ่านอืม
ข้ามน้ำตกกันนี่แหละแล้วพลัดตกลงมาตาย ครั้งนั้นตายหมดเลยนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้คือจุดเดียวกันเลยกับครั้งนั้นค่ะแต่ครั้งนี้รอดสองตัว
มันเริ่มจากเมื่อคืนครับทุกผู้ชมครับประมาณตีสามเนี่ย
มีชาวบ้านมีเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงแล้วล่ะค่ะเสียงช้างเนี่ยร้องนะฮะ
จนตอนเช้ามาดูอืมก็พบอ้าวมีช้างตายอยู่ในน้ำตกค่ะ
แล้วก็มีอีกสองตัวเนี่ยอยู่ตรงขอบตรงหน้าผา
ธรรมชาติของช้างนี่เขาเดินถอยหลังไม่ได้เข้าใจว่าคงเห็นลูกช้างตกลงไปตาย
แล้วก็พยายามจะลงไปช่วยแล้วก็ขึ้นกันไม่ได้แล้วทีนี้ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอเจ้าหน้าที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
เป็นคลิปที่ความยาวประมาณสามนาทีได้ บรรยายไว้เสร็จสับว่าเกิดอะไรขึ้นณขณะนั้น
ค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมชมนะครับจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันนะครับไปชมกันเลยนะครับ
อันนี้บริเวณที่ ตอนนี้น้ำตกชั้นหนึ่งนะครับ
ก็จะพบเห็นว่า มีช้างอายุประมาณสัก ห้าขวบนะครับห้าปีนะครับ
จะเห็นได้นะอยู่ตรงมุมบริเวณตอนนี้ก็คือใจกลางห้องมอง
อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะตัวเขาจะกลืนกับสีอ่า
ของ ของอ่าเป็น ลักษณะของ กิ่งไม้นะครับนะครับ
อยู่ประมาณกลางภาคเนาะ ตรงนั้นนะครับคือตัวช้างเห็นไหมจะเห็นสันกับงวงอยู่
หนึ่งตัวนะครับเป็นลูกช้างวัยประมาณสักห้าขวบนะครับ
หนักประมาณร่วมๆสองตัน ส่วน แล้วก็จะเห็นได้ว่าช้างพี่เลี้ยงกับตัวแม่เขานะครับ
ช้างพี่เลี้ยงกับตัวแม่เขาก็จะไปติดอยู่บริเวณ ที่ จุดที่เป็นหน้าผานะครับ
ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะอ่อนแรงแล้วก็ปอดกันแน่นเห็นไหมครับ
งวงเขาจะยืนนิ่งอย่างเดียวนะเพราะว่าไม่มีที่ไปหรืออาจจะพักเอาแรงอยู่นะครับ
ขึ้นแต่ดูแล้วสุ่มเสี่ยงต่อการที่เขาจะต้องตกลงไปในน้ำตก
นะครับ อาจจะมีการสูญเสียได้ ขณะเดียวกันที่น้ำตกชั้นสองนะครับ
น้ำตกชั้นสองตอนนี้ ก็พบเห็นช้างที่พลัดตกนะ
เป็นลูกช้างพลัดตกลงไปน้ำตกเหวนรกชั้นสองอีกสี่ตัวนะครับ
รวมแล้วตอนนี้เรา อ่า เสียช้างไปทั้งหมดห้าตัวนะครับ
ของเขาใหญ่นะครับและอีกสองตัวนี้สุ่มเสี่ยงมากเลยครับ
การที่เกิดอันตรายครับผม อันนี้ก็ ทางผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานนะครับ
สองสามท่านก็มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับในผมเจ็ดแปดนะครับ
โอภาสศรีทองพูลคุณวิวัฒน์ขุนฤทธิ์นะครับ เขตสามแล้วก็ยานวุฒินะครับ
คุณยานวุฒิเขตห้าก็มาช่วยกันดูแลแล้วก็อำนวยการบัญชาการอย่างนี้นะครับ
ดูแล้วท่าทางอ่อนแรงระโหยมากนะครับด้วยความที่เขาต้องการจะช่วยนะครับ
ช้างทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่น้ำตกชั้นสองนะครับ
ว่าจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าทางด้านฝั่งตรงข้ามของ
บริเวณที่เป็น terrace ทางนี้ก็จะค่อนข้างจะ ค่อนข้างที่จะชันนะครับ
เนี่ยครับเจ้าหน้าที่เราก็ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ก็จะมีนะครับ
ใจแล้วพลัดตกลงไป มันก็จะเป็นการสูญเสียช้างได้เลยนะครับ
ถ้าหากว่าเขาตกใจแล้วก็พัดล่วงลงไปในน้ำนะครับ
ซึ่งจะต้องปล่อยตามยฐากรรมเลยทีเดียวนี่

ที่ดูแล้วเขาจะต้องเขาจะต้องพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปให้พ้นแนวขอบป่า
ซึ่งด้านนู้นจะเป็นขอบป่าสูงชันหน้าผาทั้งนั้นเลยนะครับ

ดูเหมือนเป็นพุ่มไม้นะครับ แต่ความชันของต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ

ถ้าฟังจากคลิปที่เจ้าหน้าที่เขารายงานตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะ คิดว่าตายแค่ห้าตัว ตกลงเจอศพ เจอซากของช้างเพิ่มมาเป็นตายหกนะฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่จะรายงานความคืบหน้าอีกทีหนึ่ง
แต่ทีนี้เรื่องของชั้นของน้ำตกเนี่ยท่านผู้ชม น้ำตกเหวนรกเนี่ย คือเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีสามชั้นหรือว่ากี่ชั้น
จะมีน้ำตกกี่ทอดมีหน้าผากี่ทอดนะ ค่ะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าวิธีการเดินลงมาที่เจ้าหน้าที่เดินไล่หาช้างป่าเนี่ยค่ะ
เขาเดินลงจากด้านบนค่อยลงมาด้านล่าง ที่ฟังจากคลิปเมื่อสักครู่เห็นไหมเจ้าหน้าที่จะบอกว่าข้างบนเนี่ยคือชั้นหนึ่ง
แต่ว่าตรงข้างล่างที่มีช้างป่าสองตัวยังอยู่ที่ตรงแถวขอบขอบหน้าผาแถวแถวหินอะ อันนี้คือชั้นล่าง
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ ชั้นบนลงมาเนี่ยสูงชั้นละประมาณหกสิบเมตรนะคะอันตรายมากก็คือจะไม่ค่อยเปิดให้เข้าไปโดยเฉพาะ ถ้าหน้าฝน น้ำเยอะน้ำแรง อืม ครับ อืม ครับ
เมื่อกี้ก็เห็นน้ำนะ เมื่อ ครับ อืม ใช่ ช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะส่วนชั้นล่างเนี่ยค่ะก็จะสูงประมาณห้าสิบเมตรนะคะก็จะมีหน้าผามีแอ่งน้ำเพราะ ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าคือมีทั้งในส่วนของชั้นของน้ำตก และมีในส่วนของหน้าผาด้วยชั้นของน้ำตกก็จะมีการคดเคี้ยวเล็กน้อยอะ นิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ อืม ครับครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่สามารถที่จะกำหนดจุดได้ว่าอันไหนชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอะไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับใช้เฉพาะจุดเกิด

ข้ามน้ำตกกัน แล้วก็เป็นลักษณะของการเดินออกนอกเส้นทางที่ปกติช้างจะไม่เดินมาตรงนี้ อืม อืม เนี่ยนะฮะแล้วก็พลัดตกลงมาซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุคือ จะตกลงมาตัวหนึ่งก่อน ตัวที่เหลือพยายามที่จะช่วยช่วยกัน แล้วก็เลยตกลงมากันอีกหรือว่าจะทีเดียวมาทั้งหมด แล้วตัวใหญ่ก็คือตัวเมียสองตัวที่อาจจะเป็นแม่ด้วยเนี่ย ก็เลย ค่ะ อืม
ยายามจะลงมาช่วยไต่ลงมาตามหน้าผาของน้ำตกแต่พอไต่ลงมาแล้วทางมันแคบ ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะกลับตัวยังไงจะถอยหลังยังไง ค่ะ เพราะว่าตามรายงานข่าวเบื้องต้นก็คือช้างป่าสองตัวที่รอดชีวิตเนี่ยค่ะ เป็นแม่กับลูก แต่ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเป็นตัวเมียทั้งคู่นะคะ ที่รอดอยู่แล้วก็ยืนอยู่ริมหน้าผาตามคลิปที่เจ้าหน้าที่พูดว่า terrace terrace ก็คือ หน้าผาหน้าผาแคบด้วยตามภาพ ครับ อืม ครับ ครับ
วิธีการนำซากช้างป่าทั้งแปดตัวที่ตกตรงนี้

เขาใช้วิธีการคือตัดงาและตัดเป็นชิ้นส่วนย่อยค่ะ
แล้วปล่อยให้ไหลมาตามน้ำแต่ตอนนั้นยังไม่มีเขื่อน
แล้วก็จะมาลงมารวมกันข้างล่าง
แล้วถึงจะนำซากศพช้างป่าเหล่านี้ออกมาฟังดูเหมือนโหด
แต่เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าตัวหนึ่งหลายตันมากนะคะ
คือจะยกจะเคลื่อนย้ายมันยากมากจริง

เนี่ยที่บริเวณน้ำตกเหวนรกในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อยู่ฝั่งพื้นที่ตำบลนาหินลาศอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ
ลูกช้างป่าที่ตายอยู่ในน้ำตก
คาดว่าอายุประมาณห้าปีน้ำหนักประมาณสอง
ตัน สองตันก็สองพันกิโลกรัมนะครับ
นายวิชัยพรลีแสงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอุทยานสำนักบริหารพื้นที่

บอกว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงช้างร้องเหมือนกับได้รับอันตราย
แต่ทีนี้มันกลางดึกไง ก็ต้องรอรุ่งเช้า
ออกมาสำรวจตามลำห้วยสมอปูน
ก่อนจะพบลูกช้างจมลอยอยู่ในลำทานหนึ่งตัว
แล้วก็มีช้างป่าสองตัวอยู่ที่หน้าผา
แล้วก็ลองสำรวจขึ้นไปบนชั้นบน
ไปเจอช้างป่าอีกห้าตัวตายอยู่ในลำทานเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ตามรายงานเห็นบอกว่า ลอยลงมารวมกันอยู่ที่จุดด้านล่างแล้ว อืม
เดี๋ยวคุณนฤทธิ์จะรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับความคืบหน้าล่าสุด
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่อุทยานร่วมกับทีมกู้ภัยและสัตวแพทย์
ระดมกำลังหาแนวทางช่วยเหลือช้างป่าสองตัวที่ติดอยู่บนหน้าผา
เพราะเกรงว่าจะพลัดตกลงไปในน้ำเพราะว่ายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย คงจะนั่นแหละ
ตั้งแต่เมื่อคืนเลยอะ แล้วยืนอยู่นานแล้วอะค่ะ
ไปไหนก็ไม่ได้ จะกลับหน้ากลับหลังจะถอยอะไรมันคือช้างเขาตัวใหญ่
พื้นที่ตรงนั้นมันแคบตอนที่ลงมาก็คงจะพยายามจะลงมาให้ใกล้ที่สุด

ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังวางแผนในการช่วยเหลือกันอยู่นะครับ
แต่เบื้องต้นก็คือพยายามเอาอาหารเนี่ยโยนเข้าไป
ส่งเข้าไปให้กับช้างป่าสองตัวนี้ได้กินเพื่อประทังชีวิตก่อน หกโมงเช้าเจ้าที่ก็ได้เริ่มเดินตามลำ
เพื่อตรวจสอบก็ไปเจอชั้นแรกก็พบศพลูกช้างหนึ่งตัวฮะลอยจมอยู่ในน้ำ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เจออีกห้าตัวส่วนมีช้างแม่กับพี่เลี้ยงตัวใหญ่สองตัวอยู่บนหน้าผา ซึ่งตอนนี้เจ้าที่กำลังให้การช่วยเหลือโดยการจะโรยตัวข้ามฝั่งเพื่อนำอาหารไปให้ก่อนเพราะเนื่องจากช้างมีสภาพอ่อนแรงครับผม
หลังจากนั้นครับช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองนะครับ
ช้างป่าสองตัวที่ยืนอยู่ที่หน้าผา
ได้พลัดตกลงตกลงไปที่ลำทานของน้ำตกด้วยนะครับ

แต่เดินฝากระแสน้ำที่เชี่ยวกราก
ข้ามฝั่งมาจุดชมวิวเหวนรกได้นะฮะ

ทำให้ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นมาได้
แล้วก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะอีก

แต่ก็ยังโชคดีที่สุดท้ายช้างป่าทั้งสองตัว
ยังสามารถขึ้นมายืนอยู่บนโขดหินได้
ตกจากหน้าผาที่เราเห็นตั้งแต่เช้าลงมา
ตรงกลางน้ำตกแต่ว่าฝ่ากระแสน้ำไปยืนบนโขดหินได้
ตามคลิปภาพอย่างที่เห็นนะคะ
ช้างก็จะใช้งวงกะระยะระดับน้ำ เนี่ย ครับ

ว่าลึกแค่ไหนเดินได้ไหมเนี่ย
นี่คนละจุดแล้วนะค่ะคลิปที่เราดูครั้งแรกเนี่ย
เขาอยู่ริมหน้าผาที่เขาเรียกเทอร์เรส
นี่มาอยู่โขดหินกลางน้ำตกแล้วนะ
เดี๋ยวล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวผู้สื่อข่าวเรารายงานให้ทราบนะคะ

ตามข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ไล่เรียงตั้งแต่เริ่มต้นเกิดเหตุการณ์เลยตอนตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
คาดว่าช้างทั้งแปดตัวเดินมาตามหน้าผาด้านบนนะคะ

แล้วก็ลัดเลาะผ่านเสาปูนขนาดใหญ่
ปูนตรงนี้เจ้าหน้าที่ปักเอาไว้เพื่อป้องกันช้างป่า
ป่าทั้งหมดตกลงมาค่ะ ห้าตัวกระแทกกับโขดหินแล้วก็ตาย
อีกสามตัวถูกกระแสน้ำพัดตกลงมาด้านล่างของน้ำตกเหวนรก
อย่างที่บอกว่าความสูงก็สักประมาณห้าสิบเมตรลูกช้างอายุประมาณห้าปีหนึ่งตัว
นอนตายอยู่ในแอ่งน้ำ แม่ช้างกับลูกช้างสองตัว
เกียกตะกายขึ้นไปยืนอยู่บนโขดหินฝั่งตรงกันข้าม
หกโมงเช้าเจ้าหน้าที่อุทยานออกลาดตระเวนเจอช้างสองตัวนะคะ
ยืนอยู่หน้าผาฝั่งตรงข้ามจุดชมวิวของน้ำตกเหวนรก โอ้โหสภาพคือเหนื่อย
อิดโรย ซากลูกช้างป่าหนึ่งตัวนอนตายอยู่ในแอ่งน้ำค่ะ
คือตอนแรกมีสามคือแม่กับลูกสองแล้วพอมาเจออีกทีตอนเช้าเนี่ยคาดว่าตกลงไปตัวหนึ่ง
เหลือแค่แม่กับลูกสองตัวอยู่ที่ริมหน้าผานะคะ บ่ายสองโมงช้างป่าแม่ลูกสองตัวนี้
ตกลงมาจากหน้าผาค่ะครับเดินฝ่ากระแสน้ำในลำทาน
ข้ามไปฝั่งจุดชมวิวน้ำตกเหวนรกแล้วก็ไปยืนอยู่บนโขดหิน
หลังจากช้างป่าทั้งสองตัวอยู่บนโขดหินฝั่งจุดชมวิวได้
ตอนนี้เนี่ยสภาพก็คืออ่อนแรงมากเพราะกว่าจะเดินฝากระแสน้ำ
กว่าจะปีนขึ้นโขดหินแล้วยืนกันได้สองตัวแม่ลูกเนี่ยค่ะ
ใช้เวลาและเหนื่อยเป็นเนินสูงด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้อาหาร
สัตวแพทย์วิเคราะห์ว่าสภาพอิดโรยมากน่าจะขาดน้ำตาลค่ะ
ดังนั้นวิธีการให้อาหารก็คือยัดอาหารเสริมเข้าไปในสับปะรด
หยวกกล้วยให้ช้างได้กิน
คือช้างอาจจะต้องอยู่ตรงนั้นข้ามคืนอีกนะคะคืนนี้ค่ะ
เพราะว่ายังไม่น่าจะสามารถช่วยออกมาได้จากโขดหิน

เรื่องต้นก็เลยต้องให้อาหารและการให้อาหารก็ต้องระวัง
จะไปใกล้เขามากก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตกใจ
สภาพโดยรวมสุขภาพช้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
จากการประเมิน จากการประเมิน

มาค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร

นิ่งเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าค่อนข้างใช้แรง
เยอะตั้งแต่ข้ามมาจากฝั่งนู้นเพราะว่าเลาะมา
วัดน้ำมาตลอดทางเลย
ตอนนี้คือพักอยู่คือเขาเดี๋ยวสักพักเขาน่าน่าจะสามารถเลาะทางแล้วก็ขึ้นมาตรงทางที่เขาลงไปได้อะค่ะ ก็คือกลับ ทางเดิม อันนี้เป็นช้างเพศเมียค่ะ ตัวแม่มีตัวแม่กับตัวลูกแต่ตัวลูกยังไม่เห็นว่าเป็นเพศอะไร ตอนนี้เรารู้เพศ เราพอทราบเพศไหมครับ ครับก็ตอนนี้ช้างเขาข้ามจากฝั่งหน้าผา
ที่ชันแล้วก็ไม่สามารถจะขึ้นขยับไปได้เนี่ยข้ามน้ำกลับมาอย่างปลอดภัย
มาอยู่ที่บริเวณ ด้านล่างของน้ำตกนะครับด้านล่างของทางฝั่งด้านด้านที่มันมีทางลาดชันขึ้นนะครับ
แล้วก็เบื้องต้นตอนนี้เราก็พยายามระดมอาหารนะครับจากจิตอาสาทั่วบริเวณรายรอบเขาใหญ่เนี่ย
ท่านผู้มีจิตอาสาก็นำอาหารเป็นมะม่วงเป็นกล้วยเป็น เขาเรียกอะไรต้นกล้วยหยวกกล้วย
ลงไปดำให้ช้างกินเพื่อที่เขาจะได้ฟื้นตัวมีกำลังนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเขาได้เคย
เมื่อตอนเช้าเนี่ยเขาได้พยายามที่จะเดินขึ้นฝั่งนะครับทางฝั่งที่เขาเนี่ยแล้วเขาเดินไม่ไหว
เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะลื่นนะครับพอทางมันลื่นเนี่ยมันก็เกิดอาการที่ว่า
ลื่นถลายลงไปข้างล่างก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นเพราะฉะนั้นอ่อนแรงมากครับ
ระยะเวลาประมาณจากเมื่อเช้ามาก็น่าจะอยู่ประมาณร่วมสัก ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่กลางคืนหรือเปล่า
ก็จะร่วมประมาณเกือบเกือบสิบห้าชั่วโมงแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่ก็ชัดแล้วว่าสองตัวที่ยังมีชีวิตรอด
แต่อยู่บนโขดหินกลางน้ำตกเนี่ย ตัวหนึ่งเป็นตัวแม่ ตัวเมียตัวใหญ่ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็นน่าจะเป็นลูกแต่ว่าไม่รู้ว่าเพศอะไร

อันนี้คือดูจากสายตาที่เจ้าหน้าที่มองลงไปเห็นนะครับ
ส่วนการกู้ซากช้างนะครับ ที่ตอนนี้ อยู่ในลำธารของน้ำตกเนี่ย
เจ้าหน้าที่นะครับเขาก็กำลังวางแผนแล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่นะฮะ
โดยนายบดินจันศรีคำหรือว่าลุงหมูสาริกา
จากชมรมคนรักสัตว์ป่าผู้เคยผ่านเหตุการณ์ช้างป่าเขาใหญ่แปดตัว
ตกน้ำตกเหวนรกแล้วก็ตายไปแปดตัวเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาแล้วเนี่ย
บอกว่าในครั้งนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสอง ครั้งนี้ตีสาม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นตีสอง เจ้าหน้าที่ใช้วิธีในการกู้ซากช้างด้วยการ
ลงไปที่ซากช้างแล้วก็ ถอดงามันออก
แล้วทำการย่อยชิ้นส่วนตัวช้าง แล้วก็ปล่อยให้ลอยตามกระแสน้ำ กลับขึ้นฝั่ง
ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีเขื่อนขุนด่านปราการชน
วันที่สองสิงหาปีสามห้าที่ช้างตกแปดตัวเหมือนกัน
อย่างนี้เลยครับลักษณะอย่างนี้เลยเวลาตีสองช้างตกลงมาแล้วก็
จากนั้นมาไปเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นที่สองชั้นที่สูงที่สุดนะฮะ
เราเลยใช้วิธีการถอดงาเมื่อนั้น
รายงานทางผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยปั๊บก็ถอดงาน
พอถอนงาเรียบร้อยปั๊บก็ทำการย่อย ย่อยชิ้นส่วนนะ
ตอนนั้นยังไม่มีเขื่อนขุนด่านปราการชนก็ย่อยชิ้นส่วนให้ลอยไปตามน้ำออกไปทางเส้นที่จะไปนครนายกนะครับครั้งนี้ก็คงจะดำเนินการ

น้ำลดไหมครับพี่ ใช่ครับเราเราช่วงนั้นเราเราเราเราไม่ได้รอครับเราเราเดินอ้อมด้านหลังครับ เดินอ้อมด้านหลังป่าที่ออกไป
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็เลยลองเดินสำรวจเส้นทางของน้ำตกเหวนรก
ไล่เรียงตามเส้นทางที่คาดว่าช้างป่าทั้งแปดตัวเดินจากด้านบนลงมา
ก็คือเดินลัดเลาะหน้าผาผ่านแท่งปูนขนาดใหญ่ที่ปักเอาไว้

ป้องกันช้างป้องกันสัตว์ป่าตกลงไปอะค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าลูกช้างที่ตัวเล็กที่สุดน่าจะลื่นค่ะ
ลื่นตกลงไปกระแสน้ำพัด
ทีนี้แม่ช้างและช้างตัวอื่นที่ทำหน้าที่พี่เลี้ยงอะค่ะ

แต่ด้วยกระแสน้ำแรงก็เลยพัดตกลงไป
ตายหกตัวรอดอยู่แค่สองตัวที่ไปติดอยู่ที่หน้าผา
ก่อนที่จะเดินข้ามแล้วก็ไปอยู่บนโขดหิน
ทีนี้ค่ะการกู้ซากช้างหกตัวที่ตาย
พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะสำรวจเส้นทางนะคะ
จะลงเรือที่เขื่อนขุนด่านประการชน
ล่องเรือไปที่คลองต้นไสแล้วก็เดินเท้าไป
เพื่อตรวจสภาพที่ราบและพื้นดินที่สามารถกลบฝังได้นะคะ
การกู้ซากช้างหกตัวที่ตายเนี่ย
พรุ่งนี้เราจะให้เจ้าที่สำรวจ เส้นทางจาก
โดยจะลงเรือที่เขื่อนคลองท่าด่านนะฮะ

ล่องเรือมาที่ต้นไสของต้นไสแล้วก็เดินเท้าขึ้นมา
เพื่อสำรวจสภาพที่ว่าเป็นที่ลาบ
แล้วก็มีพื้นดินที่สามารถจะกลบฝังได้
เพราะบนในพื้นที่ตอนนี้ที่เหวนรกเนี่ย

ครับ อยู่ชั้นสองแล้วชั้นสองลงไปชั้นสามใช่ไหม ครับ

แล้วเราก็จะไปดักกู้ระหว่างกลาง
ที่มันมีที่ลาด ที่พอที่จะทำการ กู้ซากได้โดยเจ้าที่ก็ปลอดภัย
ก็คาดว่าจะใช้เวลาหลายวันฮะแต่ก็พรุ่งนี้จะสำรวจเส้นทาง
สำหรับเรื่องของน้ำตกเหวนรกนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นน้ำตกที่เกิดจากคลองท่าด่านอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ถ้านับตามพิกัดพื้นที่แล้วจะอยู่ในพื้นที่ตำบลนาหินลาด
อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ตามข้อมูลเนี่ยทั้งหมดมีอยู่สามชั้นนะฮะ
ชั้นบนสุด สูงประมาณห้าสิบเมตร หน้าผาจะลาดชันมากนะครับ
แล้วก็มีแอ่งน้ำด้วย ลงมาที่ชั้นต่อมาเนี่ยนะครับ
ทั้งชั้นกลางกับชั้นล่างลงมาเนี่ยนะครับ จะสูงชั้นละประมาณหกสิบเมตร
แล้วก็มีความลาดชันและอันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้น
เจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยเปิดให้เข้าชมอะ โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกน้ำเยอะ ค่ะ
หน้าฝนเนี่ยอันนี้อันตรายมาก ชมก็ชมได้ไกล
ชมความสวยงามของน้ำตกที่ตกลงมาแต่ว่าถึงขั้นไปเล่นอะไรพวกนี้
อันนี้อันตราย ก่อนที่จะมีการตัดถนนสายปราจีนบุรีเขาใหญ่เนี่ย
ต้องเดินเท้าเข้าไปนะใครอยากไปดูน้ำตกนะ
ไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงนะ แต่หลังจากตัดถนนสายปลาจีน เขาใหญ่เสร็จแล้วนะครับ
ถนนตัดผ่านใกล้น้ำตกเหวนรกมากขึ้นมีลานจอดรถห่างจากตัวน้ำตกแค่หนึ่งกิโลเมตร
ระหว่างทางสามารถเดินชมธรรมชาติอันสวยงามของสองข้างทางได้
เมื่อถึงตัวน้ำตกจะมีบันไดลงไปอีกสักราวห้าสิบเมตร
ที่มันก็จะแคบแล้วก็ชันเหมือนกันค่ะนะฮะอ่าซึ่ง
ถ้าเราจะไล่เรียงดู ลำดับเวลาอีกทีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนที่จะไปคุยกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่พื้นที่เนี่ยนะ
ตีสามเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงช้างป่าร้องบริเวณน้ำตกเหวนรก
หลังจากนั้นหกโมงเช้า ลาดตระเวนพบลูกช้างป่า
ที่ตายอยู่ในน้ำตกเนี่ยหนึ่งตัวนะ แล้วก็มีแม่ช้างกับลูกช้าง
สองตัวยืนอยู่บนหน้าผา แล้วก็ไปเจอ ลูกช้างป่าอีกห้าตัวตายอยู่นะครับ
อ่า ก่อนที่ช่วงบ่าย ช้างป่าสองตัวที่ยังรอดชีวิต
แล้วอยู่ตรงแถวขอบหน้าผาเนี่ยจะพยายามเดินฝ่ากระแสน้ำขึ้นมาที่ฝั่ง
แถวแถวฝั่งจุดชมวิวค่ะแต่ก็ฝ่ามาไม่ไหวก็เลยปีนขึ้นไปแล้วก็
ยืนติดค้างอยู่บนโขดหิน อืม เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันไปช่วยเหลือนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้งกู้ภัยนครราชศรีมา
เจ้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับพยายามผูกเชือกให้เป็นห่วงอะค่ะ
โยนห่วงไปเพื่อจะช่วยแต่แต่ไม่ได้มันยากมาก
ที่ก็บอกว่าเบื้องต้นก็คือช้างสองตัวที่รอดชีวิตเนี่ยต้องช่วยให้ได้ก่อน
ส่วนซากช้างหกตัวที่ตายเดี๋ยวค่อยคิดว่าจะหาทางกู้ซากยังไงดี
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับนักข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มค่ะจะรายงานผ่านทางโทรศัพท์เข้ามานะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่คอยสังเกตการณ์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างนะคะ
คุณนฤทธิ์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะคุณนฤทธิ์ค่ะ

ค่ะไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ได้เลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปวิธีการปฏิบัติงานตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยไล่เรียงไปยังไงกันบ้างคะ
คือตั้งแต่แรกนะครับเจ้าหน้าที่รับแจ้งเนี่ยก็คือตั้งแต่ตอนตีสามแล้วก็มีการเข้าไปดู เพิ่มเติมประเมินสถานการณ์อีกก็คือช่วงหกโมงเช้านะครับ
แล้วก็เวลาล่วงเลยไปถึง สิบเอ็ดโมงบ่ายสองมีทีมเจ้าหน้าที่จำนวนสองคนแล้วก็ทีมแพทย์หนึ่งคนนะครับเข้าไปประเมินสถานการณ์ตอนเวลาบ่ายสองโมงนะฮะ
ก็ตอนนั้นนะครับสภาพของช้างทั้งสองตัวนะครับค่อนข้างที่จะอ่อนแรงอ่อนแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ ยังไม่มีการที่จะเดินไปไหนเพราะว่าติดอยู่ตรงหน้าผาเสร็จแล้วเนี่ยช้างเนี่ยด้วยสัญชาตญาณเนี่ยก็คือต้องเดินหน้าอย่างเดียวไม่สามารถถอยหลังได้ ทำให้ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะฮะก็ช้างเนี่ยเหมือนจะสัญชาตญาณก็คือเดินผ่ากระแสน้ำโดยที่ตัวแม่เนี่ยนำหน้าแล้วก็ใช้งวงอะครับคุณผู้ชมใช้งวงเนี่ยวัดระดับน้ำ เห็นว่าไม่ลึกก็คือเดินพอที่จะนำช้างอีกตัวที่อยู่ข้างหลังฮะ ครับ

แล้วก็ตอนนี้ฮะล่าสุดเลยที่ผมเช็คกับเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ช้างยังอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วก็คือเดินลงมาชั้นล่างของน้ำตกแต่ทีเนี้ยจุดที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกังวลมากๆก็คือว่าด้วยสภาพดินที่ช้างยืนอยู่ตอนนี้ครับมันค่อนข้างที่จะเป็นดินที่ชุ่มน้ำแล้วก็ ถ้าเกิดคืนนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าถ้าเกิดมีฝนตกหนักลงมาแรงๆ ทำให้เกิด

คือเขาใช้การลัดเลาะไปตามหน้าผาที่มีขอบน้ำตกนี่แหละฮะเอาเอาเท้าหน้าของแม่ช้างเนี่ยครับคำคำดูมันมีฐานปูนไอ้ฐานหินอย่างเงี้ยก็เหยียบลงไปฮะแล้วคืนนี้ก็คือต้องปล่อยให้อยู่ตรงนั้นไปก่อนจนข้ามคืนนี้ไปเหรอคะคุณนฤทธิ์ถูกต้องครับอันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกังวลว่าช้างเนี่ย
คือมันมีสภาพที่อ่อนแอแล้วก็ไม่มีแรงเพราะว่า มันยืน อยู่ที่ไม่ปลอดภัยมาตั้งแต่ตีสามหรือว่าเวลาก่อนหน้านั้นด้วยครับกลายเป็นว่าช้างเนี่ยอ่อนแรงและไม่ได้กินอาหารจำนวนมากก็กลายเป็นว่ามันอาจจะมีอาการอ่อนเพลียแล้วทำให้เกิดความเครียดได้อีกนะครับ ครับ จุดที่ช้างสองตัวที่อยู่ณขณะนี้เนี่ย ถ้าจะ ลงไปอีกหรือว่าเป็นพื้นที่ต่อเนื่องไปอีก อืม

ดูอยู่เนี่ยเป็นภาพช้างสองแม่ลูกกำลังเดินอยู่แถวแถวขอบหน้าผาแล้วพ้นจากโขดหินมาแล้วที่คุณนฤทธิ์บอกใช่ไหมครับที่คุณนฤทธิ์ส่งภาพมาเนี่ยคือจุดตรงนี้ใช่ไหมที่เขาอยู่กันเนี่ย ที่เป็นลักษณะเหมือนดินนิ่มๆอยู่เนี่ยนะ ใช่ครับจุด อ่าครับคือมันเดินมา จุดที่ปลอดภัยแล้วซึ่ง

ไม่มีแสงสว่างไม่มีอะไรเลยแต่คือทีมเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังอะ
ได้ยืนยืนสังเกตการณ์อยู่ ห่างคอยดูรายงานสถานการณ์
นับเป็นชั่วโมงนะครับว่าเป็นยังไงต่อไปครับ
เขาใช้อะไรฮะใช้ไฟฉายส่องเข้าไปดูหรือว่ายังไงเราสามารถส่องไฟไปได้ไหม

สามารถส่องไฟฉายได้ครับแต่ก็คือในระยะไกล
เจ้าหน้าที่จะไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เลยครับ

ค่ะดังนั้นเจ้าหน้าที่เผื่อถ้าหากว่าตกลงไปเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่ไปรองรับไปรอเฝ้าดูอยู่ด้านล่างยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าตกลงไปแล้วผมจากที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่
นะครับก็เขายังไม่ยังไม่มีวิธีการในการช่วยนะครับ
แล้วก็จากที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับ
ถ้าเกิดดูน้ำกระแสน้ำที่ไหลเนี่ยมันค่อนข้างแรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนหรือว่าทีมเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะช่วยเหลือช้างที่หนักเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยโล
โอ้โหหมายถึงว่าตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคุณนฤทธิ์คือได้แต่ส่งกำลังใจให้อาหารดูอยู่ไกล
ให้ช้างทั้งสองตัวใช้สัญชาติยานของตัวเองให้รอดผ่านข้ามคืนนี้ไปได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีแสงไฟด้วยนะครับ และภาวนาไม่ให้มีฝนตกหนักแล้วก็น้ำไหลทะลักมาอีก
ใช่ครับอันนี้คือปัจจัยหลักที่เจ้าหน้าที่เป็นห่วงเลยครับเพราะว่าน้ำถ้าเกิดฝนตกลงมาแล้ว อันตรายแน่นอนครับ
ค่ะดังนั้นตอนนี้ก็คือสิ่งแรกที่เจ้าหน้าที่จะทำก็คือช่วยช้างสองตัวที่รอดชีวิตก่อน
ส่วนซาก ช้างอีกหกตัววางแผนกันไว้หรือยังคะเจ้าหน้าที่ ใช่ครับ
ได้ไหมบินบินเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ดึงร่างออกมาเจ้าหน้าที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่
มันเป็นช่องลมผ่านซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ฮอบินหรือว่าวิธีการอื่นเนี่ย
มันจะอันตรายแล้วเสี่ยงกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ต้องประเมินสถานการณ์เรื่อยเลย
ทั้งหกตัวที่ตายตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วคะ

มีการไหลลงมารวมที่ชั้นล่างของน้ำตกหมดแล้วครับ
ชั้นล่างก็คือชั้นจุดที่เราเจอเขาติดอยู่ตรงเหวขอบขอบ
ตรงขอบขอบน้ำตกตั้งแต่แรกหรือเปล่าฮะแถวนั้นใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

ซากช้างหกตัวมาอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว

อยู่ที่ว่าจะเอา ขึ้นมายังไงแค่นั้นเอง อยู่ ชั้นล่างรวมกันหมดแล้ว

ว่าพอจะสันนิษฐานกันได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้
ทั้ง ช้างทั้งหมดถึงพยายามจะเดินฝ่าน้ำตกแล้วก็พลัดตกลงมาเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายาม คาดการณ์นะครับ

เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากช่วงนี้มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าน้ำเนี่ยน้ำป่ามันอาจจะไหลหลาก
กลายเป็นว่าช้างเนี่ยตื่นตกใจแล้วก็อาจจะทำให้เดินออกนอกเส้นทาง
แล้วก็มาเกิดพลัดตกลงไปในน้ำได้
เพราะกระแสน้ำก็แรงพอสมควรด้วยครับ
แล้วมันก็คือจุดเดียวกันเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่ครอบครัวช้างป่าตายไป๘ตัวคือจุดเดียวกันเลยเหรอครูนอริส
ว่าเขาจะใช้สัญชาติยานในการช่วยเหลือชีวิตเขายังไงครับ
ก็ขออย่าให้ซ้ำรอยกันเลยนะฮะ
คุณนฤทธิ์เจ้าหน้าที่เขาขาดแคลนอุปกรณ์หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับ
ว่าทุกอย่างมีพร้อมหมดอยู่แค่ว่ารอจังหวะเวลาในการเข้าไปช่วยเท่านั้น
ตอนนี้ไม่ขาดแคลนเรียบร้อยแล้วครับ
คือไฟฉายได้รับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผลไม้อะไรเตรียมมาเรียบร้อยแล้วคือเจ้าหน้าที่ร้อย
ปัจจัยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวช้างเองแล้วครับ ครับ ค่ะเป็นกำลังใจ

คุณนฤทธิให้อยู่ทั้งคืนต่อเนื่องกับเจ้าหน้าที่เลย

เลยจนพรุ่งนี้เลยส่งข่าวให้กับไทยรัฐทีวี
ขอบคุณนะครับ ครับ สวัสดีครับ

ที่เหลือก็ได้แต่ภาวนาและเอาใจช่วยช้างสองตัวนี้

น้ำอย่าไหลแรงมากขึ้นเป็นกำลังใจให้